เอาไปที่ปฐุมธานีฮะมีชายคนหนึ่งเขาคุ้มครั่งไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ
คุณผู้ชมเอาเสียมไปทุบรถของชาวบ้านที่จอดอยู่
เสียหายไปสองคันสุดท้ายถูกตำรวจรวบตัวเอาไว้ได้นะครับ
ผู้เสียหายก็คือนายพิริยะเมฆโสพลอายุสี่สิบสามปีซึ่งเป็นเจ้าของรถเก๋งสีดำ
ดูสิครับโอ้โห รถเลยนะฮะ กระจกมีรอยทุบแบบนี้เสียหายยับเยิน
แล้วก็มีกระบะสีฟ้าที่จอดติดกันอีกหนึ่งคันก็เสียหายไฟท้ายโดนตีแตกเหมือนกันนะครับ
ซึ่งบ้านของคนก่อเหตุอยู่ห่างจากจุดที่เกิดเหตุประมาณหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้น
ตำรวจก็ตามไปรวบตัวจับได้นี่เสียมก็อยู่ข้างตัวนี่แหละ
ตอนจับโอ้โหชุนละมุนเขาไม่ยอมเขาไม่ยอม
เนี่ยต้องจับเจ้าหน้าที่กี่คนละเนี่ย
คนเจ็ดคนนะกับผู้ก่อเหตุเพียงคนเดียวนะครับ
จากการสอบถามชาวบ้านก็บอกว่าผู้ก่อเหตุมักจะมีอาการคุ้มครั่งแบบนี้เป็นประจำครับ
แล้วก็พอคุ้มคลั่งเสร็จปุ๊บจะออกไปทุบตี
พังรถของชาวบ้านที่จอดอยู่ริมรั้วบ้านของตัวเขาเองนี่แหละนะฮะ

ใช้ได้หมดทำได้หมด เออกี่ครั้งแล้วที่ก่อเหตุลักษณะนี้ โอ้โห หลายครั้งทั้งซอยแล้ว เบื้องต้นตำรวจก็ให้เขาเจรจาเนาะชดใช้ค่าเสียหายก่อน
ถ้าตกลงไม่ได้ก็ต้องแน่นอนเอาตัวไปพบกับพนักงานสอบสวน
เพื่อดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป

เขามีการทำหนังสือส่งตัวไปตรวจสภาพจิตที่โรงพยาบาลศรีธัญญาด้วย
ถ้าพบว่าไม่มีอาการทางสมองคือไม่ได้บ้านเนี่ยนะ
ก็ต้องนำกลับมาตรวจสารเสพติดว่าเขาคุ้มครั่งจากเรื่องของการเสพยาหรือเปล่า
แล้วก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายเรื่องของโทษของยาเสพติดต่อไปด้วยนะครับ